ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูจอมโจรไส้แตกฮะ
ก่อเหตุไว้ที่โคราชจี้ชิงเงินร้านสะดวกซื้อ

ใช่ตอนนี้จับได้แล้วเนี่ยเอาปืนเข้าไปขู่พนักงานหญิง
บอกเอาเงินมาให้หมดถ้าไม่ให้เดี๋ยวยิงไส้แตก

ใช่แต่ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ไงพนักงานเขาก็กลัว
นี่ฮะเอาอะไรมาคุมไว้เนี่ยให้เห็นว่าเป็นปืนนั่นแหละนะ
พนักงานเขาเลยต้องเอาเงินให้ ค่ะ เอาเงินมานะไม่งั้นยิงไส้แตกเนี่ย
ช่วงจังหวะนี้ที่พูดไปเนี่ยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อ
ที่สาขาบึงทัพช้างตะบนจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ ก็ก่อเหตุแล้วก็ได้เงินไปทั้งหมด สองพันแปดร้อย บาท
แล้วก็หยิบเงินก็เดินออกไปเลยนะครับขับรถกระบะหลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับ แล้วตอนนี้ตำรวจก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็วนะฮะ
หลังจากก่อเหตุไว้ตีสองสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ ตำรวจสภจหอก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ตรวจสอบจนรู้ตัวคนร้ายไปจับได้ในแคมป์คนงานก่อสร้างแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
คนร้ายชื่อว่านายบุญเลิศ ผลาดกลางอายุสามสิบสี่ปี ก็ยึดเงินได้นะแล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะครับ
ปรากฏว่าเป็นปืนพลาสติก ค่ะ เงินที่เขาก่อเหตุ สองพันแปดร้อย บาทเนี่ยที่จี้ชิงเงินมาได้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาโอนไปให้ภรรยาหมดแล้ว ของกลางก็คือปืนกระบอกนี้นะครับ
นายบุญเลิศนะครับ ที่เอาปืนพลาสติกใช้ผ้าคลุมเอาไว้แล้วก็ไปจี้ชิงเงินจากร้านสะดวกซื้อมา สองพันแปดร้อย บาท
สารภาพว่าเพิ่งทะเลาะกับภรรยามา ทะเลาะกันเรื่องไม่มีเงินส่งไปให้ภรรยาใช้
ก็เลยเกิดความเครียด เกิดอารมณ์ชั่ววูบวางแผนเข้าไป จี้ชิงเงินร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กับที่ทำงานก่อสร้างเพราะเห็นว่าร้านสะดวกซื้อแห่งนี้มีแต่พนักงานผู้หญิง
ก็เข้าไปกลางดึกเลยโดยไปหาซื้อปืนพลาสติกมาอาศัยจังหวะไม่มีลูกค้าเข้าร้าน
เข้าไปจี้เขานะครับแล้วก็ขับรถหนีไป เงินที่เอามาได้ สองพันแปดร้อย บาทก็โอนไปให้เมียหมดแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ ดำเนินคดีนี่แหละฮะ แม่ บอกเดี๋ยวยิงไส้แตกเลย เพราะว่าเครียด ค่ะ
ไม่มีเงินส่งไปให้เมียทีนี้เครียดหนักกว่าเดิมอีก เข้าคุก
จะทำยังไงอะทีนี้ เมียก็ยิ่งไม่มีเงินใช้ใหญ่เลย นะคะ